คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชมีผู้หญิงคนนึงค่ะ
ก็นั่งเลี้ยงหลานอยู่หน้าบ้าน อยู่ดีดีมีผู้ชายข้างบ้าน ครับ
คลุ้มคลั่งถือมีดปลายแหลมมาแทงจนเธอเสียชีวิตเลยนะคะ
เสียชีวิตต่อหน้าหลานอายุแค่แปดขวบครับไม่มีปัญหากันมาก่อน
ไม่เคยทะเลาะอะไรกันมาก่อนคาดว่าผู้ก่อเหตุคงมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
เพราะว่าก่อนหน้านี้เสพยาเสพติดหนักมาก อยู่ดีๆคลุ้มคลั่งเอามีดมาแทงตายเฉยเลยโอ้โห
นี่ค่ะตำรวจภูทรทุ่งใหญ่ไปตรวจสอบนะคะนี่นะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็อยู่ในตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวปลูกติดกันสามห้อง นางราตรีคานหรือเป็ดค่ะ
อายุห้าสิบสองค่ะเป็นคนที่ถูกแทงนะคะ
ญาติช่วยกันส่งโรงพยาบาลถูกแทงที่อกซ้ายเลย
แผลลึกมากตัดคั่วหัวใจนี่ค่ะ
คุณหมอก็พยายามยื้อชีวิตพยายามปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตค่ะ นายสอนชัยคานและนางสาวรัตนาคาร
สามีกับลูกสาวผู้เสียชีวิต ก็ไปที่หน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่
เห็นจังหวะคุณหมอพยาบาลปั๊มหัวใจอะค่ะพยายามจะช่วยชีวิตนางราตรี
ก็เอาแต่ร้องไห้นะคะด้วยความแบบก็ยังมีความหวังว่าปั๊มหัวใจจะยื้อชีวิตจะช่วยเอาไว้ได้
แต่สุดท้ายหมอมาบอกว่าช่วยเต็มที่แล้ว ช่วยไม่ได้จริงๆคือนางราตรีเสียชีวิตเพราะว่าถูกแทง
โอ้โหที่หัวใจเลยค่ะอกฝั่งซ้ายเลยอะค่ะ
เนี่ยเขาร้องไห้กันอยู่หน้าห้องฉุกเฉินนะคะเนี่ย ครับ

คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานเมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะคะ
นางราตรีก็นั่งเลี้ยงหลานชายวัยแปดขวบกับหลานสาววัยสามขวบอยู่ที่แคร่ไม้หน้าบ้าน
นายนนทชัยเป็นเพื่อนบ้านค่ะ คลุ้มคลั่งมาเลย
ถือมีดมาเลยเดินตรงไปหานางราตรี
แล้วจ้วงแทงนะคะแล้วเข้าจุดสำคัญอะ
แทงเข้าที่อกด้านซ้ายนางราตรีล้มฟุบไปอยู่กับพื้น
หลังก่อเหตุนายนนทชัยก็เดินออกจากบ้านของนางราตรีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือเดินถือมีดไปเลยนะคะ เดินถือมีดไปบอกพี่ชายตัวเองที่นั่งเล่นอยู่
บอกว่าเนี่ยแทงนางราตรีแล้วนะแล้วเอามีดไปโยนให้พี่ชายดู
ทุกคนตกใจมากค่ะ
เขาไปถึงบอกเลยเหรอเอามีดไปให้เราเหรอ
คือตัวผู้ก่อเหตุก็โดนจับนะคะ เจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบสวน ครับ
นี่ค่ะคนนี้ค่ะชื่อว่านายนนทชัย

ไปวนมาอ้างแบบนี้
อ้างว่าผู้ตายไปด่าแม่เขา
อ้างว่าผู้ตายไปตีเขาเอามีดไปแทงเขาก่อน
คือผู้ตายเขานั่งเลี้ยงหลานอยู่หน้าบ้านนะคะ
นี่ค่ะนักข่าวก็ตั้งข้อสังเกตว่านายนนทชัยตอบแบบตาขวางเลย
ครับ ตำรวจบอกว่านายนนทชัยให้การวกไปวนมามาก
ประวัติของนายนนทชัยคนนี้เนี่ยนะคะมีอาการทางประสาทค่ะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เสพยาเสพติดเข้าไปเยอะมากจนมีอาการทางจิตทางประสาทเนี่ยนะคะ
ประสาทร้อนบ่อยเคยถูกจับส่งไปบำบัดสองรอบแล้ว
พอหายก็กลับไปเสพยาอีกก็คลุ้มคลั่งอีกเป็นแบบนี้อยู่หลายรอบนะคะ
เพื่อนบ้านเขาอยู่กันอย่างหวาดภาวะไม่กล้าเข้าใกล้อะค่ะแล้วเนี่ยสุดท้าย
ก็มาเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ก่อเหตุสลดนี้ขึ้นอีกค่ะ คุณคารินกมุตโยธินทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ตายนะคะ
ที่บ้านของนางราตรี ข้างบ้านก็จะมี สาลาไม้มีแคร่
จุดตรงนั้นล่ะค่ะคือจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ที่ผู้ตายเขานั่งเลี้ยงหลานชายหลานสาวอยู่อะแล้วโดนนายนนทชัยอยู่ดีคลุ้มคลั่งถือมีดไปแทงอกเลย
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานค่ะผู้ก่อเหตุเดินมาเหมือนกับจะมาขอเงิน
ก่อนหน้านี้เคยแล้วเคยเดินมาขอเงิน เมื่อวานก็นึกว่าเหมือนเดิมเดินมาขอเงิน ครับ
แล้วก็พูดว่าป้าอย่าทำอะไรผมนะ ลูกสาวผู้ตายบอกงงมากพูดประโยคแบบนี้ออกมานะคะ
ว่าน่าจะหลอนนะคะเพราะว่าเคยเสพยาแล้วเสพยาอีกบำบัดแล้วบำบัดอีก
พอออกมาเนี่ยก็จะดื่มน้ำกระท่อมอยู่ที่บ้านเป็นประจำ
พอมาพูดว่าป้าอย่าทำอะไรผมนะแล้วก็เดินกลับบ้านไปรอบหนึ่ง
คือไปหยิบมีดนะคะแล้วเดินมาที่บ้านของนางราตรีบ้านของผู้ตายอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็พุ่งไปแทงเลยนะคะ แล้วหลานเนี่ยค่ะเด็กอะอายุแค่แปดขวบหลานชายอะ
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะแล้วเด็กแปดขวบเขาพอรู้เรื่องแล้วอะ
เขาช็อกมากนะคะกับสิ่งที่เห็นทีนี้ค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ย
พอก่อเหตุเสร็จ เดินไปหาพี่ชายตัวเองแล้วก็ไปบอกว่าแทงนางราตรีตาย
พี่ชายเนี่ยด่านะเอาไม้ตีหัวเลยนะแล้วผู้ก่อเหตุก็กลับเข้าบ้าน
ล็อกประตูหน้าต่างแล้วยังไงต่อรู้ไหมคะ
นั่งดื่มน้ำกระท่อมต่ออย่างสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห
ก็เลยมาปิดล้อมบ้านมาเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวสักพักหนึ่ง
ตัวผู้ก่อเหตุมอบตัวค่ะครับแต่เดินออกมามอบตัวยังไงรู้ไหมคะ
ไงฮะ เดินถือขวดน้ำกระท่อมมา อ่า
มอบตัวกับตำรวจอย่างนั้นอะ โอ้โห
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าแม่ไม่เคยไปดุด่า
ไม่เคยไปทำร้ายไม่เคยไปอะไรกับผู้ต้องหาคนนี้เลย
แต่อยู่ดีก็เนี่ยมาคลุ้มคลั่งมาก่อเรื่องแบบนี้ค่ะ
มันไม่เคยว่าเคยมันไม่เคยทำร้ายเคยมันไม่เคยยาบใส่เคย มันไม่เคยจะคุยเพื่อนต่างด้นไม่มี
ด้านนายสอนชัยสามีของผู้ตายบอกว่า
เหตุการณ์ในครั้งนี้ครอบครัวไม่อโหสิกรรมไม่อภัยให้ผู้ต้องหาค่ะ
ไม่ต้องมากราบศพด้วยนะคะเพราะยังทำใจไม่ได้ค่ะ
ส่วนแม่กับพี่ชายของผู้ต้องหาเนี่ยหลังจากนี้ก็ต้อง
เยียวยากันแหละว่าจะยังไงดีเป็นเพื่อนบ้านกันจะมองหน้ากันติดอีกหรือเปล่า
บ้านอยู่ติดกันเลยนะคะอืมบ้านของผู้ตายเขาก็จัดเป็นสถานที่สวดพระพิธรรมศพเป็นคืนแรกนะคะ
หลังจากนำศพออกมาจากโรงพยาบาลทุกคนยังช็อกแล้วก็เสียใจมาก
เพื่อนบ้านก็มาแสดงความเสียใจเพราะผู้ตายเป็นคนที่คนในหมู่บ้านเขารักอะค่ะ
บรรยากาศที่บ้านของผู้ต้องหาก็อยู่ติดกันคุณผู้ชมนึกภาพ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะนางราตรีนะคะ
บ้านอยู่ติดกันบ้านหนึ่งจัดงานศพให้นางราตรี
อีกบ้านหนึ่งเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุอะจะอยู่กันยังไงอย่างนี้นะคะ
เขาก็ปิดเงียบบ้านของผู้ก่อเหตุปิดเงียบ
อืม นี่คือบ้านหลังนี้นะคะ
คือเรื่องพวกนี้เขาถึงบอกว่า ถ้ารู้ว่าคนในครอบครัวเรามีอาการลักษณะแบบนี้
ติดยงติดยามีอาการทางจิตประสาทต้องดูแลให้ดีนะ

ไม่งั้นคนเดือดร้อนเนี่ยก็เนี่ยไม่รู้จะระวังกันยังไง ค่ะ